ต้องบอกว่าเห็นแล้วมันก็สยองและโหดเยี่ยมเหลือเกิน

แล้วเอาหัวไปทิ้งน้ำเนี่ยตอนนี้ยังงมหาไม่เจอนะฮะ

นี่หลังได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ในหมู่บ้านหนองจอกหมู่หนึ่งตะบนเขาพระ

เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองจอกนะฮะ
เสียชีวิตอยู่ในสวนของเพื่อนบ้าน
สภาพศพก็คือไม่สวมเสื้อใส่กางเกงยีนขาสั้น
มีผ้าขาวม้าคาดเอวอยู่
ส่วนศีรษะของนายวาสนาเนี่ยถูกตัดขาดหายไปนะครับ
ศพที่เจอเจอแต่ ลำตัวลงมานะฮะ
นี่ฮะตั้งแต่ศีรษะเนี่ยหายไปเลยนะครับ
มีบาดแผลถูกฟันที่ข้อมือขวาด้วยแล้วก็หัวไหล่ซ้ายด้วยนะครับ
จุดที่เจอศพของนายวาสนาอยู่ในสวนหลังบ้าน
ของบ้านพักที่เป็นบ้านของเพื่อนคนตาย

นี่อีกจุดหนึ่งกำแพงมีรอยเลือดเต็มเลย
กองใหญ่มากอะค่ะแล้วมันมีรอยลากด้วยอะ
นี่เป็น อีกจุดหนึ่งนะฮะนี่เห็นไหมมันจะมีจุดอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
สองสามจุดนะฮะ จุดที่เจอศพนี่อยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสาม ทับสามนะฮะ
เป็นบ้านเพื่อนของบ้านเพื่อนบ้านคนตาย
แล้วในบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสามทับสอง นี่เป็นร้านค้าที่อยู่ติดกับบ้านที่เจอศพนะฮะ
มีคราบเลือดเต็มเป็นทางนะฮะไหลอยู่นะฮะ
เป็นตามทางแบบหยดไปตามทางเลยนะครับตั้งแต่หน้าร้านไปถึงในครัวหลังร้าน
ซึ่งขวามือคือในครัวหลังร้านมีเลือดกองใหญ่อยู่
คาดว่าเป็นจุดที่คนร้ายน่าจะใช้มีดเนี่ยฟันนายวาสนาจนเสียชีวิต
แล้วก็ลากศพไปจุดที่เป็นอีกบ้านหนึ่งที่มีสวนหลังบ้าน
แล้วไปตัดศีรษะเขาตรงนั้นนะครับ
ส่วนบ้านของผู้ตายนะฮะบ้านของนายวาสนานะครับ
อยู่ห่างจากบ้านที่เจอศพห้าสิบเมตร
ก็มีเลือดไหลเป็นทางอยู่เหมือนกันเชื่อมกันอยู่สามจุดเลยนะครับ
จากการสอบสวนชาวบ้านนะครับชาวบ้านบอกว่าคนที่ก่อเหตุทำร้ายนายวาสนา
ชื่อในเอกอายุสามสิบหกปี ในเอกนะชื่อเล่นชื่อบูดนะครับ ค่ะ
เป็นหลานชายแท้ของนายวาสนา ตำรวจก็ตามไปที่บ้านของนายเอกนะครับ
ซึ่งก็เจอนะฮะแล้วก็ควบคุมตัวไว้ได้พร้อมกับมีดสปาต้า
ยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรนี่ตำรวจไปล็อกตัวในเอก
ในเอก สารภาพว่าเป็นคนฆ่าตัดหัวนายวาสนาจริง
ค่ะ นายวาสนาเป็นอาแท้ของเขา
โดยบอกว่าหัวของอาเนี่ยพอตัดแล้วเนี่ยเอาใส่ถุงพลาสติก
แล้วก็เดินลัดเลาะเนินเขาที่เป็นสวนยางหลังบ้าน
เอาไปโยนทิ้งในบ่อทรายห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
แล้วก็อ้างนะฮะ ว่าปมก่อเหตุเนื่องจากโกรธแค้นอา ที่ทำร้ายพ่อ
แล้วก็มาใส่ร้ายเขาว่าไปขโมยทีวี
แต่ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อนะครับ
เนื่องจากโดยสภาพของนายเอกแล้วเนี่ย
คือเขาก็เสพยาเสพติดด้วย นะแล้วก็ให้การลักษณะวกวน ค่ะ
ไม่อยู่กับร่องกับรอยนะยังไม่ปากใจเชื่อนะฮะ

แต่เรื่องการลงมือฆ่าเนี่ยมีชาวบ้านยืนยันว่านายเอกเนี่ยเป็นคนทำร้าย
ตำรวจก็คุมตัวไปที่บ่อทรายทันทีนะฮะ
บ่อทรายในพื้นที่บ้านนาลึกหมู่สามตะบนเขาพระ
จุดที่นายเอกบอกว่าพอตัดหัวของอาแล้วเอาหัวของอาเนี่ยมาทิ้งที่นี่นะครับ
เป็นบ่อทรายที่ลึก เจ็ดถึงแปด เมตร

นักประดาน้ำก็ต้องมาดำค้นหานะครับ
วันนี้ก็หาหลายชั่วโมงไม่เจอนะ ค่ะ
เพราะมันลึกมากนะฮะลึก เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับ
แต่คนงานที่บ่อทรายเนี่ยเขายืนยันว่าเขาเห็นในเอกวันนี้เนี่ย
เกาะขอนไม้ว่ายน้ำไปกลางบ่อทราย
ถามว่าเอ้ามาว่ายน้ำแถวนี้ทำอะไร
เอกบอกอ๋อมาออกกำลังกาย
เพราะตอนนั้นเนี่ยคนงานที่บ่อทรายเขายังไม่รู้ว่า
มันมีเหตุการณ์ฆ่าแล้วตัดหัว

เอาหัวมาทิ้งที่บ่อทรายที่เป็นบ่อน้ำตรงนี้นะฮะ
ก็หาอยู่ห้าชั่วโมงกว่านะครับ
กู้ภัยต้องยุติการดำค้นหานะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนื่องจากน้ำแถวนี้มันลึกเจ็ดแปดเมตร
มันกว้างด้วยนะครับแล้วมันก็เริ่มมืดแล้ว

ยังไม่เจอศีรษะของนายวาสนาผู้ตายนะครับ

ได้ยินเสียงในเอกรับมีดอยู่ที่บ้าน
แล้วตะโกนเรียกชื่ออาตัวเอง

แต่คนแถวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกวาดหนาวาดหนา

แล้วเดินถือมีดไปที่บ้านของนายวาสนา
อยู่ห่างจากบ้านตัวเองห้าสิบเมตร
ซึ่งนายวาสนาเนี่ยเขาอยู่คนเดียว

นายเอกก็ใช้มีดกระหน่ำฟันอา
ตอนที่อากำลังนอนหลับอยู่
พออารู้สึกตัวก็วิ่งหนีตายออกมาจากบ้าน
มันก็มีรอยเลือดหยดเป็นทางอยู่ที่บ้านของนายวาสนา
มาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้
ซึ่งเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านค้าด้วย
แต่ตอนนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย
เพราะนายเอกวิ่งถือมีดไล่ฟันตามมาติดติด
ก่อนที่ทั้งคู่จะวิ่งไปทางหลังร้านค้า
แล้วก็มีการต่อสู้กันที่นั่น
นายวาสนาถูกหลานชายฟันจนเสียชีวิตตรงนี้
แล้วลากศพมาที่นี่ มาฟันจนคอขาด
นี่นะฮะ แล้วก็เอาหัวของอาเนี่ย
ใส่ถุงแล้วก็เดินข้ามกำแพงสูงสองเมตร
ลัดเลาะไปตามสวนยางพารา
แล้วก็เอาไปทิ้งในบ่อทรายเก่าที่มีน้ำขังอยู่แบบนี้นะฮะ

ก่อนจะเดินกลับมาที่บ้านตัวเองมาอาบน้ำมานอนพัก
ทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจไปตำรวจก็มารวบตัว
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือเจ้าของร้านค้า
นะครับที่เป็นเพื่อนบ้านกับนายวัฒนาผู้ตายฮะที่ห่างกันไม่กี่เมตรนะฮะ
นี่ฮะตาเฉิมนะฮะตาเฉิมจันแสงทองอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้ว
เฉิมบอกว่าขณะเกิดเหตุอยู่หน้าร้าน นายวาสนาเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือสภาพเลือดโชกตัว
เพราะถูกนายเอกฟันมาแล้วนะฮะตอนนั้นกลัวมากก็รีบหลบเข้าไปก่อนหลังร้านเพื่อความปลอดภัย
เพราะว่าในบ้านเขาเนี่ยมีภรรยาที่ป่วยติดเตียงนอนอยู่ด้วย ก็รีบเข้าไป ไปดูภรรยาก่อน
กลัวในเอกเนี่ยจะเข้ามาถึง จากนั้นได้ยินเสียงต่อสู้กันอยู่แถวหลังร้าน
พอเงียบเสียงไปก็ออกมาดูเห็นกองเลือดอยู่ในครัวหลังร้านเต็มไปหมด

พี่สาวของผู้ตายนะฮะพี่สาวของนายวัฒนานะครับชื่อนางถนอมอายุสามสิบสองปีนะครับ
ก็ นี่ฮะ มีศักดิ์เป็นอาของ คนก่อเหตุนี่แหละ นะ
เธอก็บอกว่า คุณป้าถนอมนะฮะ
ไม่ใช่อายุสามสิบสองแล้วเนี่ยฮะคุณป้าอายุเยอะแล้วนะฮะ ค่ะ
บอกว่าไม่รู้ว่าทั้งสองคนอาหลานเนี่ยที่ก่อเหตุกับที่ตายเนี่ยเขามีเรื่องอะไรกันนะครับ
เพราะปกตินายเอกก็จะมาขอข้าวขอเงินจากนายวาสนาเป็นประจำนะ
ปกติในเอกจะอยู่กับยายที่บ้าน และติดยาเสพติด
ส่วนเพื่อนบ้านอีกคนนึงก็ให้ข้อมูลตรงกันนะครับ
บอกว่าในเอกเนี่ยติดยาเสพติดมีอาการหลอน ไม่ได้ทำงานอะไร
วันก็เดินวนไปวนมาอยู่แถวบ้านนี่แหละ
ไม่รู้ว่าทำแบบนี้เนี่ยเนื่องจากสาเหตุอะไรเหมือนกัน
นั่งยาครับนั่งยาครับ อ่าครับซึ่งก็ตอนเกิดเหตุนั้นมันเปล่า
เขามี การตลอดมาก็เลยครับเอ็นว่า ครับเรื่องอะไรเพื่อน เรื่องเรื่องเรื่องน่าจะเรื่องพี่น้องครับผมไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไร
คือมีชาวบ้านบอกว่าเมื่อห้าปีก่อนนายเอกนี่ความจริงแล้วก็ปกติดีนะฮะ ค่ะ
เคยทำงานเนี่ยรับเหมาสร้างโครงหลังคาเลยนะ มีลูกน้องเป็นสิบคนนะมีรถกระบะสองคัน
มีเมียมีลูก แล้วทีนี้เนี่ย ไปเสพยาไปติดยาฮะทีนี้ก็เริ่มเสียผู้เสียคนเลย
งานการก็ไม่มีแล้วอาชีพรับเหมาโครงสร้างหลังคาอะไรก็ไม่ได้ทำแล้วนะฮะไม่มีใครจ้าง
เมียก็ไปอยู่มหาสรคามเขาก็ตามไปอยู่กับเมียอยู่ได้แค่สามปี ก็เลิกกันนะ
ก็กลับมาอยู่กับกับยายที่สงขลานะฮะยายอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะครับแล้วนายเอกก็ยังเสพยาอยู่ทีนี้เสพอย่างหนักเลยนะครับ

คุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านที่เกิดเหตุนะครับ

ชาวบ้านก็ยังจับกลุ่มพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่ามันโหดเยี่ยมเหลือเกินขวัญเสียกันหมด
เจ้าของร้านค้าที่ให้ข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ที่เจอเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าเลยเนี่ย
วันนี้ก็บอกกับคุณพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวของเราอีกครั้งนะครับ
แล้วก็พาไปดูจุดต่างที่บ้านนะ
บอกนี่ตอนนี้ยังหวาดกลัวอยู่เลย
แล้วก็ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีให้เรียบร้อยแล้ว
กำนี้เคลื่อน ถึงไปช่วยโนช่วยหมอช่วยอะไรเห็นเก่งบาผ่านมาเลย ตกลงกับ ตรงนั้นแต่ผมล้างจานล้าง อืม อืมค่ะ
ถ้วยอันแต่ล้างจานนะ เลือดหมด ค่ะ กลัวไหมคะเนี่ยเขามาเสียชีวิตอยู่หลังบ้านเรา กลัวก็ไม่ได้ทำเพื่อ วันนี้ เม็ดไปแล้ว

ยายผลต่อนะฮะเนื่องจากยังให้การวกวน

พรุ่งนี้จะลองงมค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ